ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
เพราะว่าพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลเสียหายไปแล้ว
กว่า แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร
โดยเฉพาะชายฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับ
จากการสำรวจของเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพบว่า
ประเทศไทยมีชายฝั่งทะเลครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบสาม จังหวัด
ความยาวประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร
แบ่งเป็นฝั่งอ่าวไทย สองพันห้าสิบห้า กิโลเมตร
และอันดามัน หนึ่งพันเก้าสิบสาม กิโลเมตร
ลักษณะชายหาดก็มีอยู่ สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ
ก็มีได้แก่หาดทรายมีความยาว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร
หาดโครนจะมีความยาวประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ
แล้วก็ประเภทที่สามก็คือหาดหิน
ความยาวประมาณ สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร
และก็มีหาดอื่นๆซึ่งมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ก็ได้เกิดปัญหาการกัดซ่อชายฝั่งทะเลประมาณ แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร
คิดเป็นร้อยละยี่สิบหกของชายฝั่งทะเลไทย
โดยแนวชายฝั่งอ่าวไทยถูกกัดซ้อมากที่สุดถึง เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตร
และแนวชายฝั่งอันดามันถูกกัดซ้อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร
ซึ่งจำแนกความรุนแรงของการกัดเซาะชายฝั่งได้ สาม ระดับนะครับ
แก่ระดับวิกฤตมี สี่สิบแปด พื้นที่ ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเก้าสาม กิโลเมตร
ระดับเร่งด่วน หนึ่งร้อยหกสิบ พื้นที่ ระยะทาง สี่ร้อยสิบแปดจุดสี่แปด กิโลเมตร
และระดับเฝ้าระวังมี เก้าสิบแปด พื้นที่ ระยะทาง เก้าสิบเก้าจุดหกสอง กิโลเมตร
โดย ห้า จังหวัดที่พบปัญหาหนักที่สุด
ก็ได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช ถูกกัดเซาะ ห้าสิบสามจุดสี่หก กิโลเมตร
พังงา ห้าสิบสามจุดสองศูนย์ กิโลเมตร ตราด สี่สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง กิโลเมตร
สงขลา สี่สิบสี่จุดสี่เจ็ด กิโลเมตร และจังหวัดสุราษฎร์ธานี สี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร
สำหรับการแก้ไขปัญหาการกัดซ้อชายฝั่งนะครับ
ทรัพยากรทางทะเลได้ดำเนินการแก้ไขแบ่งออกเป็น สอง ลักษณะ
ก็คือการก่อสร้างโครงสร้างแบบแข็งเช่นกำแพงป้องกันคลื่น
เขื่อนหินทิ้ง รอดักทราย ซึ่งก็ได้มีการแก้ไขไปแล้วทั้งสิ้น
กิโลเมตรและการก่อสร้างโครงสร้างแบบอ่อน
เช่นเสริมทรายปากไม้ไผ่ชะลอคลื่นได้มีการแก้ไขไปแล้วทั้งสิ้น